รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
จะเป็นหกสิบนาทีของความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อกับรายการ
มูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าจะพูดถึงข่าวดังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณคิดว่าข่าวเรื่องอะไรดังที่สุดและมีคนเฝ้าติดตามมากที่สุดฮะ
ข่าวน้องแอมก็คือข่าวเปรี้ยวนั่นแหละ
ที่ถูกฆ่าหันศพแล้วก็นำร่างใส่ถังน้ำไปฝังดิน
เพื่ออำพางคดีนะฮะกระทั่งมีชาวบ้านมาพบศพในป่า
พื้นที่บ้านโนนสง่าหมู่เก้าตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ถูกต้องนะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นฆาตกรรมนะครับ
สะเทือนขวัญประชาชนทั้งประเทศนะครับ
เรียกได้ว่าโหดสุดๆนะฮะไม่คิดนะครับว่าฆาตกรเนี่ยจะเป็นผู้หญิงอีกด้วยนะครับ
และการตายในครั้งนี้ของน้องแอ๋มนะครับน้องแอ๋มก็เรียกว่ายังมีเรื่องราวแปลกๆนะฮะ
แล้วก็เหลือเชื่อมีรางสังหรณ์ที่เกี่ยวข้องเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
ตั้งแต่ก่อนที่น้องแอ๋มเนี่ยจะตายและหลังจากที่เจอศพแล้วด้วยนะครับ
แม้กระทั่งเผาศพไปแล้วก็ยังมีเรื่องตามมาอีก
เรื่องราวที่เรากำลังจะนำมาเสนอวันนี้ค่อนข้างจะเป็นคดีที่ทุกคนให้ความสนใจ
เราไม่ได้มาขุดคุยคดีอะไรก็แล้วแต่แต่เรากำลังจะเล่าถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ

ทั้งสองท่านเลยคุณพ่อคุณแม่
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เมื่อกี้นี้กระเป๋าที่เมื่อกี้ตั้งอยู่คือกระเป๋าของ
ของน้องแอมใช้เป็นใบสุดท้ายก่อนที่จะเสีย
เป็นกระเป๋าใบสุดท้ายของน้องแอ๋มก่อนที่จะเสียชีวิต
ถ้าสมมุติจะพูดถึงกระบวนการความยุติธรรม
วันนี้ทางครอบครัวใกล้สิ้นสุดหรือยังฮะ
ถึงจุดใกล้ใกล้จะถึงแล้วว่าจะต้องตัดสิน ยังไง ครับ ตอนนี้
ความคืบหน้าของคดีไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็รอแต่สรุปสำนวนนะครับ

ทางตำรวจให้บอกไม่เกินแปดสิบสี่วัน
ตามที่มีข่าวมาว่าน่าจะมีตัวละครเพิ่มตกลงมีไหมฮะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสืบสวนนะครับ
เพราะว่าเราให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ
คุณเคยสัมภาษณ์คุณหนุ่มว่า ไม่อโหสิกรรม

ก็ตอนตอนนี้ก็ยังความ รู้สึกว่ายังเสียน้องเขาไปใหม่ๆอยู่
ก็ความเสียใจก็คือ คำว่าอโหสิคือมันยัง มันยังไม่สมกับที่เขาทำอะค่ะ
ก็คือยังยังมีลึกๆอยู่ว่ายังยังยังไม่ให้อโหสิ
คุณแม่คุณพ่อรู้จักแก๊งของเปรี้ยวมาก่อนหรือเปล่า

ไม่เคยได้ยิน ชื่อเข้ามาเลยค่ะไม่ เคยได้ยินชื่อเลยครับ
เห็นบอกตอนนี้เนี่ยมีกระแสดราม่ากันเหลือเกิน
นะฮะว่าทางคุณแม่เองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลี้ยงน้องแอ๋มมา
อันนี้ก็แม่ก็อยากจะมาชี้แจงความจริง
น้องกับอย่างแม่กับย่าเนี่ย

แต่ช่วงเวลาปหนึ่งถึงปหกเนี่ย
ย่าเขาจะเป็นคนอยู่ดูแลแต่แม่ก็เป็นคนส่งเสีย บ้างตาม อืม
ตามกำลังของเราที่ที่เราจะมีแต่ไม่เคยทอดทิ้ง
ไปมาหาสู่ตลอดปิดเทอมมารับ
เปิดเทอมมาส่งอย่างเงี้ยตลอดค่ะ
ช่วงเวลาห้าหกปีจนถึง
มหนึ่งที่เรียนอยู่ชายนาฏ
ขึ้นมสองมสามแม่มารับไปขอนแก่น
หลังจากนั้นชีวิตเขาก็อยู่ในขอนแก่นตลอด
ย้ายสมโนครัวมาขอนแก่นอยู่อยู่บ้านยาย
ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งลูก
เราต้องดูแลลูกให้มากที่สุดเพราะพ่อเขาเสีย
คือแม่ยืนยันแหละว่าตัวแม่เนี่ยก็มีการเลี้ยงดูน้องแอ๋มมาตลอดเหมือนกัน นะฮะ ค่ะ
ต่อให้อยู่กับย่าแม่ก็ไปดูเหมือนกันแล้วก็ ส่งเงิน ไปให้ ใช่ ค่ะ
ตลอดเท่าเท่าที่กำลังเรามีมีน้อยส่งน้อย

แต่เพราะประเด็นที่หลายคนตอนนี้เขากำลังพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง

แม่ช่วยเงินไปแค่ สองพัน บาท
อันนั้นขอชี้แจงว่าสองพันนั้นคือ
เราใช้ไปตรงค่ารถขนส่งของกู้ชีพที่ไปส่งใช่ไหมคะ
คือเราออกค่าน้ำมันให้เขาสองพัน
แล้วเราใช้จ่ายช่วงเดินทางจากขอนแก่นมา
เกี่ยวกับงานศพน้องนี่แหละแล้วก็ต้องไปหาเจ้าเจ้าหน้าที่เรื่อย
กำลังเราตอนนั้นคือเรามีน้อย ค่ะทุนสำรองเราก็ยังไม่มีแล้ว เรามีแค่นี้
เราก็อธิบายให้ย่าฟังนะว่าแม่ ที่หนูตั้งใจเอาศพแอมมาชัยนาท
หนูตั้งใจเพราะว่าคิดว่าปู่กับย่าคงมาไม่ได้

แต่ความตั้งใจคืออยากทำให้แอ๋มเป็นครั้งสุดท้าย
ยังไงกระดูกพ่อเขาก็อยู่ชายนาฏใช่ไหมคะ

เจตนาเพื่ออยากให้ครั้งสุดท้ายเนี่ยแอม ได้อยู่กับย่า
ซึ่งเวลาเดินทางเนี่ยคือเราคิดตลอดว่าเออ
ลำบากลำบากมากค่ะ
การที่จะเคลื่อนศพไปผ่านแต่ละที่
เขาแต่ละลูกคือเราต้องขอเจ้าที่เจ้าทางว่า

ระหว่างที่คุณแม่พาศพกลับไปเนี่ย

ที่แม่บอกว่าเออมีแบบเหตุนู่นนี่นั่น
ก็มีธูปเหมือนเขาจะเตือนว่าธูปใกล้ดับแล้วนะ
เราตอนนั้นเป็นเวลาที่เรารีบ
เราหาทูบใหญ่ไม่ได้คือเราต้องใช้ทูบเล็ก
ซึ่งต้องจุดบ่อยบ่อย
กว่ากิโลนี่คือเราต้องใช้เวลาแบบ

เราเหนื่อยเราเพลียจากการเดินทาง
เราเหมือนจะเผลอหลับไปอย่างนี้
แล้วเหมือนมาสะกิดให้ว่าเราอะดูธูปนะดูธูปนะอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนถ้าเราจะเผลอหลับไปอย่างเงี้ยทุกคนก็เหนื่อย
เหมือนจะคอยสะดุ้งขึ้นมาว่าดูทูบดูทูบอย่างนี้ค่ะ

ก่อนวันที่น้องแอ๋มจะเสียชีวิตนะฮะหรือถูกฆาตกรรมเนี่ยนะครับ
คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยมีรางสังหรณ์หรือมีสิ่งบอกเหตุก่อนบ้างไหมครับ

คืนสุดท้ายที่ได้อยู่กับลูกค่ะ

ไม่ไปได้ไหมหนูอยู่กับแม่ได้ไหม

เหมือนเขาตั้งใจว่าอาจจะไปเที่ยว

ซึ่งแม่มีความรู้สึกว่าแม่ไม่อยากให้ลูกไป

เขาจะอยู่ที่ชัยนาฏช่วงหลังมาเนี่ยค่ะ
เขาจะใช้เวลาอยู่ชายนาฏประมาณเกือบเกือบเดือน
ก่อนที่จะลงมาขอนแก่นเอลงมาลาดบัวหลวงมามาหาแม่

เขาก็ตัดสินใจที่จะไปขอนแก่น
โดยที่เขามาพักอยู่กับแม่คืนนึง
แล้วตอนเช้าจะให้พ่อกับแม่ไปส่งที่
สถานีรถปรับอากาศที่หมอชิด ครับ
คืนสุดท้ายที่ได้อยู่กับเขาก็เหมือน

แล้วเขาจะพูดกับเรากำมือเราไว้ว่า
หนูจะไปอาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปเที่ยวก่อน

หนูจะตั้งใจทำงานเพื่อจะมาเลี้ยงแม่

เขาจะเลี้ยงไม่ให้ลำบาก
ค่ะแล้วดูสีหน้าเขาก็ทั้งพูดทั้งเศร้า
คุยกันจนถึงประมาณเที่ยงคืน

ตอนเช้าต้องรีบไปส่งแต่เช้า
หลังจากที่ไปส่งรอรอรถจะออกตอนเช้าเนี่ยค่ะ

แต่เหมือนเขาดึงมือเราไว้ว่า

ส่งหนูให้ถึง รถออกก่อน

แต่มีครั้งครั้งนี้คือทำไมแอมถึงมาล้างมือแม่ไว้
แล้วเขาก็ทำหน้าเหมือนเขาเศร้ามาก
แม่แม่ก็ดูหน้าเขาอยู่ว่า

เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายจะจะไม่ได้ส่งลูกแล้วเงี้ยค่ะ
ในใจเราคิดถึงย้อนกลับไปวันนั้นคือเราใจหายมาก

ซึ่งปกติเวลาแอ๋มเขาจะไปไหนมาไหนเขาจะมีเพื่อนไปด้วย
ใช่ค่ะนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกที่เข้าไปคนเดียว
ซึ่งแม่ก็ใจไม่ดีตลอดทาง

ใช่ค่ะเหมือนเขาจะไปเที่ยว เดี๋ยวก็กลับมาหาแม่นะ อืม

เหมือนเพื่อนเขาพยายามบอกให้เขามา
มาวันนี้เลยทั้งทั้งที่เขาตั้งใจจะอยู่กับ แม่สักสามสี่วัน ครับ
เพราะอีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดแม่แล้ว
ทำไมหนูไม่อยู่ไว้หนูโทรอวยพรแม่แล้วกันนะ

ค่ะ แต่ว่าคืนเกิดเหตุในคืนนั้น แม่ฝัน
ใช่แต่มันเป็นเรื่องราวของแม่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะสื่ออะไรไหม
ฝัน เหมือนมีคนเรียกชื่อเรา
ซึ่งเป็นชื่อเก่าเราสายรุ้งกลิ่นจุ้ย

เรียกว่า รายชื่อนี้ ถูกเรียกขึ้นมาชั้นสอง

พอขึ้นไปก็เจอคนเยอะมาก
เหมือนมีทั้งผู้หญิงผู้ชายแบบนั่งเหมือนคล้ายๆว่า
จะมาฆาตโทษเราว่า จะตายแบบไหน
อุ้ย อันนี้คือคืนวันเกิดเหตุเลยเหรอฮะ ก่อน
ก่อนที่เราจะจะรู้ว่าลูก ลูกตาย
คือเหมือนจะมีอะไรที่มาทำให้เราฝัน
เราตื่นมาคือเรายังใจไม่ดีเลยทำไมต้องฝันอย่างนี้
แต่มันเกิดขึ้นว่าเป็นตัวเรา
เหมือนเลือกเอาว่า เลือกเอาว่ามึงจะตายแบบไหน ไว้
แล้วหนูแล้วแล้วแม่นี่ก็เลยว่า
เอ้า ทำไมต้องว่าให้ตายแบบไหน
เขาบอกให้เอาตายสบายที่สุดคือ
เขาถือปืนขึ้นมาเหมือนเขากำลังจะยิงเรา

ตอนนั้นคือเหมือนแม่ยังยังไม่อยากตาย
แม่ก็พยายามหาวิธีเอาตัวรอด
เขาเผลอแล้วแม่ก็ผลักผลักคนที่เข้ามาคุมเราอะ
แล้วแม่ก็วิ่งหนีลงบันไดลงมา

เหมือน จะเป็นบอกให้รู้ว่าอืม

เขาไม่ได้สื่อว่าเป็นตัวเขา

นี่แหละคือจากนั้นมาก็พูดให้แฟนฟัง

ทางนี้ก็ปลอบใจแล้วว่าไม่มีอะไรหรอก
เพราะตอนนั้นยังติดต่อแอมไม่ได้ไงคะ
ป๊อปปี้โทรมาว่าแอ๋มติดต่อไม่ได้นะ

คือที่แม่ฝันเนี่ยฝันหลังจากที่ทางธอมป๊อปปี้

ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็ปิดเครื่อง
ฝันใกล้สว่างเขาบอกว่าฝันแม่น

นั่นคือรางบอกเหตุที่เกิดขึ้นกับแม่
ติดต่อแอ๋มไม่ได้อยู่กี่วัน

ค่ะจากนั้นมาก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว

ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มาบอกเลยว่า

คือฝัน ฝันแบบแปลกๆเหมือนมีลางบอกเหตุ

ผมก็ยืน ฟังอยู่ ตั้งนาน เนี่ยผมก็เรียกเรียกมาฟังด้วยกันผมก็ได้ยิน เวลา เราคัดจมูกแล้ว
ผมก็เข้าไปในห้องบ้านผมมีสองห้อง

เป็นคืนสุดท้ายที่เขานอนห้องนี้

หลังจากป๊อปปี้โทรมาบอกว่าหายผมได้ยินเสียงกันนี้แหละตอนกลางคืน
ผมก็เลยเปิดประตูเข้าไปเปิดไฟเข้าไป

ผมก็ปิดไฟเขาออกมาเขาร้องอีก
ทีนี้ไม่ไหวแล้วผมก็ไปเรียกทางนี้มาฟัง
ก็ได้ยินด้วยกันผมก็เปิดเข้าไปก็ไม่มี

แม่ก็ได้ยินเป็นเสียงคล้ายๆแบบเสียงหนูร้องจี้จี้จี้

ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนที่ธอมป๊อปปี้เนี่ยนะฮะโทรมาบอก
คุณพ่อคุณแม่นั่นน่ะคือเป็นเกือบรุ่งสางแล้ว

ช่วงบ่าย ใช่ไหมฮะว่าเมื่อคืนเนี่ยหายไป ค่ะ
นั่นคือแสดงว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่คืน

ว่าทำใจดีๆนะแม่

บอกแม่บ๊อบบี้เพราะเขาเห็นรอยสัก ว่าชื่อบ๊อบบี้อยู่ตรงหน้าอก

ค่ะ แล้ว แม่ก็ล้ม ทั้งยืนเลยทรุดลงไปเลย พ่
พ่อก็เลยแบบจับโทรศัพท์ขึ้นมาแบบ เป็นไปได้เหรอ
จะโทรเช็คตามโรงพักขอนแก่นตรงที่ป๊อปปี้เขาไปแจ้งความ
ก็โทรไปก็ไม่มีเหตุการณ์ว่าใครตาย ฆาตกรรมอะไรก็ไม่มี
ทางนี้ก็เลยปลอบใจว่าอาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีนึง
หลังจากนั้นแม่บ๊อบบี้ก็ไม่โทรมาอีก เราก็มาดูข่าวดูข่าว
ในเฟซในอะไร ก็เห็นเป็นเหมือนเหมือนจะเป็นแอมจริงๆ เขาออกมาทางเฟซก่อน
นี้ไม่กล้าดูในเฟสนะครับ ที่มันตัดแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง

เปิดดู ผมก็ว่าใช่ลูกแล้วแหละอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมพ่อถึงคิดว่าใช่ลูกแล้วล่ะพ่อเห็นหน้าเหรอ
เขาว่าในเฟสเขาน่าจะปิดหน้าหรือเปล่า ไม่ไม่

ไม่ปิด รูปร่างไม่ปิดเลยนะ
ไม่ปิดครับไม่ปิด แบ่งครึ่งแล้วก็
มีผมมีหน้ามีอะไรทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับ

ก็ขยายดู ใช่แล้วแหละอยู่ไม่ได้แล้ว

โยนทิ้งไปเอาเสื้อผ้า คนละชุด ไปเลยวิ่งกลับ รีบบึงรถกลับ ขอนแก่นเลย
มารู้ว่าแอ๋มตายพร้อมกับคนทั้งประเทศนั่นแหละรู้กัน

เฟซบุ๊กเห็นเฟซบุ๊กปุ๊บสิ่งที่คุณทำคือ

ว่าจริงไหมใช่ลูกไหม

ครั้งแรกที่คุณพ่อเห็นน้องแอ๋มเป็นยังไงฮะวันนั้น

แต่มันยังไงล่ะมันจำเป็นต้องดูอะครับ

หลังจากรู้ว่าแอ๋มตายแน่นอนแล้ว

คราวนี้แหละ เหตุการณ์แปลกเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ตอนนั้นคือทางหลานของย่าแอมน่ะที่อยู่ฉะเชิงเทรา
เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้

เหมือนเขาจะยังง่วงอยู่แล้วเขาก็เลยเห็นเป็นแอมไปร้องไห้
ตรงที่เขานอนเหมือนตรงในห้องนอน
ร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วทีนี้
ชื่อกิฟต์ที่ที่เป็นหลานย่าเขาบอกว่า

ก็ไม่รู้ว่าคนหนึ่งเสียชีวิตไงครับ

พี่แอมพรุ่งนี้ค่อยคุยกันได้ไหม

เหมือนเขาไปยืนร้องไห้ให้กิ๊บเห็นเป็น
เหมือนเห็นเป็นรู้เลยว่าเป็นแอ๋ม

เช้าวันต่อมากิ๊บถึงได้รู้ว่าแอ๋มเสีย

กิ๊บก็ตกใจแบบลางานเลย
ลางานแล้วก็มางานศพแอมเลย

แต่กิ๊บก็บอกว่าถ้าไม่ลาก็จะลาออก

ไปให้ปากคำกับพนักงานสืบสวน

มาดก็นั่งไปด้วยนะครับ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ไปให้ปากคำกับพนักงาน
สืบสวนสอบสวนที่ขอนแก่นที่ ภาคสี่ ครับ
มาดก็นั่งไปด้วยนะครับ

ร่างบ้าน ไปดู หนู หน่อย อืม เรากำลังเข้าไปสถานีตำรวจ

ผมก็ตกใจครับผมขับรถอยู่ แม่ก็ขนลุก
ผมก็เลยบอกว่าไปไม่ได้หรอก ต้องไปให้ปากคำก่อน บอกให้เราไป

ไปหาหนูที่โรงพยาบาล เหมือนเขาอยากให้ เออ
ไปอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อน ใช่เขาบอกว่ามันมืด

พ่อเหมือนพ่อจะรู้แล้วพ่อก็บอกว่า

เหมือนแอมยอมยอมที่จะมาหาเจ้าหน้าที่ก่อน
จากที่เขาไม่ไม่ยอมอย่างเดียว

ก็เป็นอย่างนั้นผมก็พูดสารพัด

ยังไงพ่อก็จะไปแต่ตอนนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจก่อน

ผมก็วิ่งไปพอไปถึงภาคสี่ลงรถปุ๊บ

กลัวตำรวจไม่จะเข้าไปแล้วผมก็ดึงไม่เข้า

ก็บอกไม่เข้าไม่เข้ากลัวกลัวผมก็พูด

จากมาที่แข็งยังไงก็ไม่ไป

เหมือนแอ๋มจะอยู่กับมาต ตลอด
ตลอดจนอยู่เป็นเพื่อนแม่

คือแอมอาจจะอยู่กับม่าตลอด
เวลาที่แม่อยู่ใกล้แม่

ทำไมวิญญาณของแอ๋มไม่กล้าขึ้นโรงพัก

อันนี้คือเรามีความเชื่อว่าคนที่เป็นวิญญาณ
อะไรที่เป็นตาเกี่ยวกับ

เห็นว่าแม่เนี่ยมีโทรศัพท์ไปหาญาติ

ตอนเช้าเนี่ยแม่จะเอาแอ๋มไป

เอาแอมออกจากหลุมก่อนนะ

ถ้าไม่อย่างนั้นเราเอาไปได้แค่ร่าง

คืนนั้นมาสบอกว่า

ไม่ไปไหนเลยจนสว่าง
มามาพูดอยู่ข้างข้างหูว่า
น้ามาช่วยช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย

แล้วพอตอนเช้ามากก็เลยโทรหาแม่ว่า

ไปเอาแอมออกมาจากหลุมหรือยัง

เพราะเขายังยุ่งยุ่งกับเจ้าหน้าที่อยู่
หลังจากนั้นแม่ก็เลยบอกรีบรีบไปเลย
ถึงศพจะมาที่ชัยนาธแล้วแต่วิญญาณยังออกจากหลุมยังไม่ได้ หลุมที่เขาไปฝังไว้
เพราะเขายังไม่ไปทำพิธี ไปเชิญมาแล้ว ณวันนี้ก็ไปเชิญมาแล้ว
บังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้

แอมไปชอบเสื้อชุดหนึ่งมาก

เหมือนมันจะมีรางอะไรบอกเรื่องชุดเหมือนกัน

เพราะเขาต้องส่งมาที่นครปฐมก่อน

ว่างั้นหนูจะโทรไปทางที่หนูสั่งว่า

มันหมดแม่หนูก็เลยเปลี่ยนชุด
จากสีแดงเอาเป็นสีดำ

เรื่องชุดนี่ก็เป็นลางแล้วอะค่ะ

แม่เอาไปเผาพร้อมกับตอนเผาน้อง

เป็นสีดำกับสีครีมค่ะค่ะ
ผมอยากทราบว่าตอนนี้คิดว่าแอ๋มเขายังมีห่วงอยู่

ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าแหวนวงที่แอมใส่

แต่ตอนนี้โทรศัพท์รู้แล้วว่า เอาไปขาย

เจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้ ห่วง เหมือนเขามี

เขาบอกให้ดูแลเด็กผู้หญิง

เผาไปวันหนึ่งวันที่สอง

ที่มีลูกสะใภ้ที่กำลังจะไปคลอดลูก

ดูตามไพ่ ดูตามดวงครับ แม่ไป
ดูไพ่มา ใช่ครับ แอมห่วง ตรงนี้มากคือห่วงให้พ่อกับ
แม่น่ะดูแลเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วมีไหมเด็กคนนี้

ตอนที่แอมเผาไปได้สองวัน เพิ่งคลอด
แต่เชื่อว่าถ้าแอ๋มห่วงตรงนี้จริง

แม่จะดูแลเด็กผู้หญิงคนนี้

ถ้าเป็นแอ๋มมาเกิดจริงนะคะ

แฟนตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน

จะมีจี้จี้พระของแอ๋มที่ที่หลงเรืออยู่

ซึ่งเขาบอกกับย่าว่า
อันนี้ใส่ตอนเสียชีวิตไหมฮะ ค่ะ

เขาบอกว่าถ้ามีเงินก็จะซื้อมาใส่กับจี้นี้อีกครั้งคือ
เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่อะค่ะ

นี่นะฮะนี่เป็นพระของคุณแอ๋มที่คุณแอ๋มรักนะครับ

ค่ะ นะครับเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเสียชีวิตซะก่อน ค่ะ

แม่เก็บไปอีกจี้อะไรอย่างเงี้ย

ก็มีแต่เถ้ากระดูกน้องแล้วก็

กระเป๋าน้องซึ่งแม่ก็ไม่แน่ใจ
จะเป็นพระที่เขาติดตัว

ค่ะคือจะติดกระเป๋าพ่อแม่บอกว่าหนูเดินทาง
หนูต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลูก

วันนั้นที่เกิดเหตุไม่ได้ติดตัวไปด้วย

ถูกไหมฮะ เหมือนเขาจะเปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่
แล้วเขาจะเอาของที่เขารักใส่กระเป๋าใบนี้ไว้

แล้วบอบบี้ก็เอามาคืนให้แม่ทั้งหมด

ฝั่งทางด้านสามี ของน้องแอ๋ม มีสามีด้วย

เขามีรางบอกเหตุอะไรก่อนบ้างไหมฮะ มีครับอย่างเมื่อคืนนี้สดๆเลย นะครับเนี่ยอยู่ ซอยสามัคคีใกล้ๆเรานี่แหละ อ่ารถ รถที่ เขาคุมงานนะนะกันที่น้องแอมขับประจำอะทำไมฮะเออเออเออ อืม อะ

ในรถมันมีแอร์แอร์เคลื่อนที่นะครับ มาตั้งในรถแล้วก็นอนเขาจะนอนอย่างนั้นตลอดแต่เมื่อคืนเนี่ยนอนไปปุ๊บไม่นานแอร์ก็ดับ
ก็ไปโยกปลั๊กก็ไม่ติด อ่าแล้วก็นอนต่อเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับ เหมือนจะทำให้
ว่ามีอะไรสักอย่าง นะครับ ลูกเขยเนี่ยก็เลยเปิดประตูลงไปดูน้ำท่วมรถครับ น้ำแอร์ท่วมรถขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนได้ครับขังข้างในอะ
เหมือนคล้ายๆกับแอมมาเตือนว่าระวังหน่อย
ให้ระวังนะ น้ำท่วมทำนองเนี้ย
เหมือนเขาจะอยู่กับ แฟนเขาคนนี้ อ่า เขาจะอยู่ด้วยกันตลอด
ผมคิดว่านะครับเขาจะ ดูเขาจะห่วง กันนะ หลังจากที่เขาเสียไปแล้วก็เหมือนเขาจะอยู่ข้างๆพี่พี่ตลอดเลยนะ
เหมือนแม่อยู่ใกล้ใกล้แฟนเขาแล้วแม่แม่ แม่จะได้กลิ่นน้ำหอมน้ำ ศักดิ์ชัย
ก็ ตื่น ตื่นขึ้นตีสองไม่ นอนอีกเลยน้ำอบซึ่งมัน เป็นเหมือนกลิ่นแอม
เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมว่าน้ำท่วมมาเลยไปโดนระบบไฟช็อตเข้า
ไม่เกี่ยวปลั๊กไฟอยู่ข้างล่างแต่น้ำมันอยู่ในรถ

ก็เลยคิดว่าแอ๋มน่าจะมาเตือน บอกให้ไปดูหน่อยระวัง ครับ
เขามีความรู้สึกไงครับเขาบอกว่าได้กลิ่นด้วย
แล้วก็มีมีทางบ้านย่า ย่าที่อยู่หนองคายนะครับ
ย่าแฟนแอมนี่นะ ทางนู้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ก็แอมไปหาเหมือนเขาผูกพันที่ไหนเขาเขาก็จะไปทุกที่
ญาตินะครับ อย่างหนองคายคือเขาเคยไปบ้านแฟนเขา
ทางหนองคายก็เจอ เจอเห็นแบบเหมือนเป็นแอมมาหาอย่างเงี้ย
เขาก็โทรหาหาสืบว่า เมื่อคืนเห็นแอ๋มมาหานะ
ตอนนี้คือเขาคิดได้ตรงไหนคือจิตเขาก็ไปตรง

อันนี้คือผม ถามแล้วครับอันนี้คือประเด็นนี้คือผมถามแล้ว อันนี้มัน เป็น
ถามทางหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่า ลักษณะแบบนี้ ก็คือเป็นเด็ก

สมมุติว่าเขารู้เรื่องนั่นแหละดวงวิญญาณที่นั่น
ถึงจะมาตรงนี้ก่อนอันนั้นคือพบเก่าเขา
เขายังวนเวียนอยู่ ผมบอกอะไรคุณฟังอย่างนี่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะ

วันหนึ่งผมเคยสัมภาษณ์ ผมเอากระดูกน้องแอมมาถือ
ใช่ เชื่อไหมคืนนั้นผมฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ว่าผมมาไปดูเขาอยู่ที่หลุมศพด้วย ก็คือแอมเนี่ยแหละ
ผมไม่รู้ผมคิดมากไปหรือเปล่าหรือว่ากังวลอะไรมากไปหรือเปล่านะ
ว่าแบบคืนนั้นผมสัมภาษณ์เขาแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า คืนนั้นผมฝัน
แล้วเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะ ไม่ได้เล่าจริงผมยังรู้สึกอยู่แล้วเอ๊ะมัน
มันใช่หรือเปล่าหรือเราเราคิดกังวลถึงเรื่องที่เราทำงานมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะฮะแต่ว่าผมผมก็เล่าให้ฟังว่าผมฝันจริงๆอย่างเงี้ย
แสดงว่าวิญญาณเขาจะไปทุกที่เขายังไม่ไปไหน
กับสามีเขานี่ยังเจอคุณยังรู้สึกว่าเขาอยู่กับสามีเขาทุกวัน
เขาก็บอกว่าเหมือนน้องจะอยู่กับเขาคอยเตือนเขา
ถ้าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเขาอย่างเมื่อคืนนี้เหมือนกำลังจะมีเหตุแล้ว
เขาก็มาคอยเตือนให้ว่าต้องรีบลุกนะคิดถึงคนนี้ก็จะไปหา
คิดถึงแม่ก็จะมาหาแม่เหมือนวิญญาณเขาก็ผูกพันไปกับทุกคน
กับแม่นี่เขามาหายังไงล่าสุดเนี่ย

ที่เรานั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกแล้ว

ก็มองไปเหมือนมีคนพยายามทำแบบปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิด
แต่มันไม่มันมันมันไม่ดับเหมือนที่อยู่วันนั้นนะครับ
แล้วบ้านผมก็เพิ่งซื้อใหม่ ไฟก็ใหม่หมด

ก็เลยนั่งแก้อยู่ก็ดูไฟทำไมดิ้นอย่างนี้

ก็เลยว่าไปดูสิไม่ใช่บาลาดทัตเตอร์อะไรมันไม่ดีเหรอ

ก็ดูหลอดไฟก็ไม่เป็นไรแต่ ลองดูกำแพงอย่างเงี้ยมันจะแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บ
แต่หลอดไฟไม่ไม่ได้ดิ้น แต่ตรงกำแพงน่ะมันจะดิ้น
ตรงผนังอะครับ มันจะเป็น

ถ้าหนูจะมาหนูหนูก็มานะลูก
แต่ทำอย่างนี้บางบางทีอย่างป้าอย่างลุงอย่างเงี้ย

เขาจะกลัวนะลูกก็พูดไปอย่างนี้

เขาอยู่กับเราแล้วที่เราไปดูคือเขาหนาวมาก
เขายังไม่มีเสื้อผ้าเพราะตอนเข้าไปคือเขาอยู่ในสภาพที่เสื้อผ้าไม่ได้ห่อหุ้ม
แม่เลยรู้สึกว่าแม่หนาวหนาวจนเสียงแบบเครืออย่างเงี้ย

ตอนที่นั่งอยู่ตรงตรงที่เข้ามาตอนนั้น

แต่พอมาถึงตรงนี้ก็เลยอุ่นขึ้นมาแล้วก็บอกบอกเขาว่า
แม่ทำบุญไปให้แล้วนะเมื่อเช้า
เอาเสื้อผ้าเอาอะไรแต่เป็นชุดใหม่เอาให้ไปแล้ว
แล้วเขาก็ค่อยแบบเราก็ค่อยอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
จากที่หนาวจนสบั้นจนแบบขนลุกตอนอยู่ตรงนั้น
แฟนน้องแอ๋มตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง?
เขาก็ทำงานปกติชีวิตก็ต้องเดินไปอะ
แต่ก็เป็นเบอร์อยู่เหมือนกันแหละผมไปแวะวันนี้ งงอะไรเงี้ย

แต่ทำงานคือเขาจะเหมือนว่าเขาลืมได้
แต่เขาจะไประบายในเฟสในอะไรอย่างนี้ค่ะว่า
เป็นความรักที่จะอยู่ในใจเขาตลอด

ไม่มีภาพไหนที่จะทำให้เขามองเห็นภาพอื่นของแอม

ไม่ครับก็คือความน้อยใจของของแอ๋มเฉย

ผมเป็นคนบอกทางลูกเขย
ว่าถ้าตามใจหมดก็ไม่โตสักที

แต่จริงแล้วคุณผู้ชมครับยังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ซึ่งเรียกว่าคุณแม่เนี่ยกับคุณพ่อเนี่ย

วันนั้นเนี่ยนะฮะมีการไปรอยอังคารกัน

เรียกว่าทำคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช็อกไปเลย ค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใคร
ออกใคร มูไนท์ มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ซึ่งเรียกว่าคุณแม่เนี่ยกับคุณพ่อเนี่ย

วันนั้นเนี่ยนะฮะมีการไปรอยอังคารกัน

เรียกว่าทำคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช็อกไปเลย

หลังจากลอยอังคารเสร็จใช่ไหมครับ

ทาง ยายแอ๋มได้บอกให้เปิดผ้าออก

เปิดออกแล้วตาคนหนึ่งก็เลยบอกว่า

ใช่จะจะบินได้จะได้สบายไม่มีใคร

พอทำเสร็จปุ๊บพวกผมก็กลับมาที่ฝั่ง

ไม่มีลมไม่มี โค้ง ลงเลย คือมันจะโน้ม โน้มโน้มลงมาเองจนเกือบสุด
ผมกับตาที่บอกว่าจะลอยได้นะ

เหมือนกลัวโดน ตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ ผมต้องโดดออกผมก็วิ่งเลยกูจะโดนเรา

ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนึกว่าคนดึงเชือก
แต่พอมันดีดขึ้นแล้วไม่มีเชือกไม่มีคนไม่มีอะไรเลย

ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแอ๋มมาบอกแล้วมั้ง
ความรู้สึก เดียวกันตอนนั้น ครับ

บอกว่าเกิดมาจนแก่

ถ่วงก็ไม่ต้องไปมัดคือปล่อย

แล้วเขาก็เป็นคนเห็นว่าแอม

คือโน้มกิ่งไผ่ลงมาอย่างนี้ต้น
เพราะว่าผมกลัวมันดีดขึ้นนะ
เขาบอกเขาเคยเห็นแต่คนอื่นเขาเจอกับ ตัว ตัวเอง วันนั้น ครั้งแรกแก ก็เห็นเห็นด้วยกันเลย

ที่จริงแขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งคน

จอยนี่คุณหนุ่มอาจจะมีโอกาสเคยเจอแล้วใช่ไหมฮะ

คุณจอยตอนนี้คุณจอยไข้ขึ้น

เหมือนเขาก็มีเซนส์เหมือนกันจอยน่ะ

เขาเขารู้แล้วนะว่าตัวเองไป

ตั้งแต่อายุสิบสามสิบสี่อะค่ะ
สิ่งที่จอยเขาเล่าให้พ่อแม่ฟัง

มันยืนร้องไห้ แล้วเขาบอกไหมเขาอยากได้อะไรอะไร

มีแต่มาหากันทำนองที่ว่าถาม

มาก็เหมือนมีแต่มาร้องไห้ให้เห็น

แล้วก็มีน้องที่อยู่ขอนแก่น

มาหาเขาที่หน้าบ้านแล้วก็ใส่

แล้วมานั่งอยู่หน้าบ้านออน

เหมือนมาทำให้เห็นว่าเขาใส่ชุดนี้

คุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าวิญญาณของลูกพ่อแม่เนี่ย

พ่อแม่ก็รู้ว่าเขาไปด้วยแน่ วันนี้บอกมาดีด้วย มาครับ แม่คิดว่ามา มันมีคำถามคำถามหนึ่งอันนี้ผมอยาก
ถามจริงแต่ผมต้องขอโทษจริงนะผมถามไปอาจจะสะเทือนใจนิดนึงมีกระแสข่าวหลายกระแสที่เขาพูดกันมาว่า
ตอนที่ได้มีการแยกชิ้นส่วนของแอมเนี่ยแอมยังไม่ตาย คำนี้ผมก็เคยถามกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ว่าที่เขาชันสูตรศพนะ ฮะ
ครับเขาพิสูจน์อะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าขาดอากาศหายใจ แล้ว ก่อน แล้ว ถึงได้มี การหั่น ใช่ครับ ก่อน ก่อน แล้ว ถึงมีการหั่น คือเรียกว่าเสียชีวิตก่อนแล้ว ไม่ใช่ว่ามามามาเสียชีวิตจากการถูก
ใช่ครับคือเสียชีวิตแล้วนะครับไม่ไม่น้อยกว่า หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ถึงมีการหั่นไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง นะครับชันสูตรเรียบร้อยแล้ว
ถ้าตอนนี้น้องแอ๋ม รับรู้ได้นะฮะ และอยู่กับเราเนี่ยพ่อแม่อยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็อยากจะบอกลูกว่าไอ้ที่เคยสัญญากันไว้นะครับว่าจะไม่ดูดบุหรี่
ก็จะเลิกครับ เลิกให้แอมสิ้นเดือนนี้แหละเลิกครับ จะเลิกให้แอม
แล้วก็เด็กผู้หญิงที่ว่าให้ดูแลดูอุปถัมภ์อะไรก็จะทำตามครับ
แล้วขอให้แอมไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แม่ก็อยากจะบอกแอมว่า
แม่ดีใจที่ หนูได้มาเกิดกับแม่นะ แม่ดีใจแม่ภูมิใจที่ทุกอย่างที่หนูทำแม่ไม่เคยตำหนิ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไร แม่รักหนูแม่ยอมรับได้ทุกอย่าง
แต่ตอนนี้ แม่รู้ว่าหนูอยากให้แม่เข้มแข็งแล้วแม่ก็จะทำให้ได้เพื่อหนู
แม่จะอยู่เพื่อจะทำบุญกุศลให้หนูได้มากที่สุด

ในชาตินี้แม่ได้อยู่กับหนูมีโอกาสเลี้ยงหนูแค่นี้
แม่ก็เสียใจที่แม่ปกป้องหนูไม่ได้ในเวลาที่หนูต้องการแม่
ถ้าดวงวิญญาณหนูรับรู้ตอนนี้
ก็อยากจะบอกให้หนูว่า

แม่จะไม่ได้ทิ้งย่าทิ้งปู่

เราสองคนสองฝ่ายรักหนูทุกคน
แล้วจะพกกระดูกเข้าไปอีกนานแค่ไหน
จนกว่าจะทำบุญร้อยวันเสร็จ นะครับ
ยังไงก็จะถือกระดูกไว้อย่างนี้แหละ ครับ
แม่ครับ ขอโทษนะฮะขอ
ขอถาม ส่วนตัวสักนิดนึง
หลังจากที่เปรี้ยวถูกจับไป เจอกันไหม

ยังตอนนี้ยังยังใช้คำว่าไม่ค่ะ
ถ้าวันนี้อยากจะบอกอะไรกับเปรี้ยว

ตอนนี้หนูก็คงรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง
หนูยังไม่ตายแต่หนูก็คงเหมือนตายทั้งเป็นแม่

แต่สิ่งที่หนูทำไปถ้าหนูสำนึกด้วยความรู้สึกสำนึกจริงๆสักวันหนึ่งแม่จะอโหสิให้หนู แต่ตอนนี้ แม่ก็รู้แล้วแหละว่าหนูทรมานไม่ไม่ต่าง อืม
จากแอ๋ม ถ้าหนูบริสุทธิ์ใจจริงว่าไม่ตั้งใจฆ่าแอ๋ม
แม่ก็ขอภาวนาว่า อย่าไปแม่
แม่ไม่อยากจะจองเวรจองกรรมกับใครก็อยากให้มันจบอยู่แค่นี้
กรรมที่หนูได้รับตอนนี้หนูก็ทรมานมากพอแล้วแม่
แม่คิดว่านะ แม่แม่จะอโหสิให้ หนูสักวันหนึ่ง
แม่สัญญาว่าสักวันหนึ่งแม่จะอโหสิให้หนู

พ่อล่ะครับอยากจะบอกอะไรกับเปรี้ยวกับพักพวกฮะ
ครับก็อยากจะบอกเหมือนคล้ายกันนี่แหละครับ
เพราะว่าการอโหสิกรรมให้เนี่ย
คนที่มาขออโหสิกรรมก็คือต้องมีความตั้งใจจริง นะครับ อืม
ไม่ใช่ว่าทำทำเพื่อถูกบังคับให้ทำ
หรือเพื่อมีคนอื่นพูดแทนนะครับ
เพราะว่าการตั้งใจเนี่ยมันมองมันมองดูง่ายครับ
ถ้าออกมาจากใจจริงเราจะรู้หมดนะครับ
ทุกคนก็น่าจะเห็น ปฏิกิริยาของเปรี้ยว
ในการขอโทษวันนั้นขอโหสิกรรมวันนั้น

ก็อย่างที่แม่บอกว่าถ้าวันไหนที่ทำใจได้
คิดได้คิดได้กว่านั้นทำจากใจจริง
พวกผมทั้งพ่อทั้งแม่ก็พร้อมที่จะยกโทษให้นะครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ต้องรับกรรมไปก่อนนะครับ
เราเคารพในการตัดสินใจของกฎหมายไทยค่ะ

วันนี้เราก็ได้เรียกว่า ทราบอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ของความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ว่าหลายคนอาจจะมองที่คดีนะครับ
มองถึงเรื่องราวของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น

ว่าแอ๋มเนี่ยยังอยู่กับเขาอยู่เสมอนะครับ
ก็ขอให้น้องแอ๋มนะครับไปสู่พบภูมิที่ดี
ท่านผู้ชมครับรูปคดีจะเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกครับ
แต่นี่เป็นเรื่องราวเหลือเชื่อ

แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องแอ๋ม

มูไนท์ครับ ขอบพระคุณฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ หลังจากจบการสัมภาษณ์ของคุณพ่อและคุณแม่ของน้องแอม มูขั้นเทพของเรา อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
ก็ตรงเข้ามาแสดงความเสียใจกับแขกรับเชิญ
และได้ให้คำแนะนำในเรื่องการทำบุญ
เพื่อให้น้องแอมได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมในชาตินี้อีกด้วยครับ
ต้องไปหาพระที่ท่านเทศเก่ง
แล้วเราก็ขอให้พระแสดงพระธรรมเทศนา
เราบอกเราเป็นพ่อแม่ของแอ๋มที่เสียชีวิต
อยากจะอยากจะให้พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา
ให้เราผู้เป็นบิดามันดาเนี่ยฟัง

ให้กุศลผลบุญที่จะตั้งกองเทศเหมือนกองผ้าป่าเนี่ย
แล้วเขาพกกระดูกลูกเขาจะให้พกจนกว่าจะครบร้อยวันลูกเขาตายอะ

พ่อพกกระดูกพ่อลูก
พ่อแม่พูดกระดูกลูกเวลาทำบุญก็อุทิศให้เขาว่าเนี่ยคือตัวแทนลูก
ลูกที่ยังไม่ตายรู้นะถึงไม่ว่าจะใครก็ตามที
กระดูกพ่อแม่ก็ได้ก็คือความกระตันยู

ขอให้บุญที่ผมทำด้วยสองมือคู่นี้
ด้วยการสร้างโบสถวิหารเจดีนำคนปฏิบัติ

คือแอมเขาจงได้รับบุญนั้นด้วยทุกประการเทอญ ขอบคุณค่ะ คุณมีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตแล้ว คุณรู้สึกอะไรถึงไปคุยกับเขาเมื่อกี้ที่จริงเราจะต้องขึ้นมาสัมภาษณ์กันบน ใช่
ทีเนี่ยแหละแต่ก็คุณได้มีโอกาสเจอพ่อแม่ก็เลยสัมภาษณ์ด้านล่างเลย
คืออย่างนี้นะ คุณพ่อคุณแม่เขาคุยกับรายการ คือคุยกับคุณหนุ่มและคุยกับมดดำเยอะมากนะ
ในตอนนี้นะ แล้วเป็นตัวเยียวยาสังคม ว่าอย่ายินดีสนุกสนานได้ปลื้มติดตาม
แบบสะใจหรืออะไรหรือคลั่งไคล้ฆาตกรหน้าสวยอย่างเงี้ยนะคือในขณะที่คนคนหนึ่งสูญเสีย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดทั้งศิลธรรม ศีลกฎหมาย เราจะดินดีเราจะสนุกสนาน
ไม่ได้ต่อให้ฆาตกรคนนั้นเป็นเทพบุตรหน้าหยกหรือจะเป็นผู้หญิงที่หน้างาม
ไม่ได้เลยนะไม่ได้เพราะคุณจะได้รับกรรมร่วมทันที อาจารย์ผมถามหน่อย
วันนี้น้องแอ๋มมา มาแน่นอนทำไมคุณถึงรู้สึกว่ามา
เอาเถอะนะมดดำก็รู้ว่าผมมีอะไรนะนึกออกไหม ทำไมอาจารย์มีความรู้สึกยังไง
มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นแรงคลื่นที่มากระทบเนี่ยแรงน่ากลัวแบบแบบเครียด
ที่เมื่อกี้อาจารย์นั่งกระตุกกระตุกกระตุก ตัวกระตุกใช่มันคือตัวกระตุกมันคือ มันเป็นแรงมัน นี่ในโลกนี้นะถึงจะมีของเยอะอะไรก็ตามทีกับตัวนะ ไม่เห็นเคยเป็นอย่างนี้เลย
แต่ของที่มีก็ย่อมกระทบกับของที่มันเป็นคลื่นอารมณ์ของจิตวิญญาณด้วยเหมือนกัน

น่ากลัวที่สุด ในโลกนี้จำไว้นะ จิตที่น่ากลัวที่สุดคือจิตอาฆาตนะ จิตอาฆาตพยาบาท
แล้วอาจารย์สัมผัสได้ไหมว่าแอ๋มเขาอาฆาตหรือเปล่า

แล้วค่อยดูแล้วกันเรื่องนี้ต้องติดตามดูนะเวลาจะเครื่องพิสูจน์ว่าคนที่เหลือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะไปยังไง

อาจารย์ต้องถามอย่างนี้เวลาเราเจอดวงวิญญาณอาฆาตอาฆาตหรือเวลาเราจะทำบุญให้กับคนที่ตายไม่ดี
โดนแบบว่าผีตายโหงบ้างล่ะเราจะ
เดี๋ยวตายโหงมีหลายแบบนะ

เขาอาจจะมีจิตวิญญาณที่อาลัยอาวรกับบุคคลที่เขารัก

คนโดนฆ่ามันมีสองแบบโดนฆ่าแบบไม่รู้ตัว
ถูกดักยิงปั้งตายไม่รู้ตัว กับ

ทุกข์ทรมาน ยิ่งหนักเลยหนัก
แสดงว่าแรงที่อาจารย์รู้สึกเมื่อกี้นี้

ความชอบทำความอาฆาตพยาบาทเป็นสิ่งที่มีความแรงเลวร้ายมาก
พุทธองค์จึงบอกไง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร

เพราะว่ารู้สึกเลยว่าขอให้บุญที่เราได้นำคนสร้างโบสถวิหารเจดี
นำคุณปฏิบัติธรรมเนี่ยจงสำเร็จกับมือแม่เขาแล้วไปถึงลูกเขา
เพราะคุณรู้สึกว่าวิญญาณนี้อาฆาตเหลือเกิน
เรื่องนี้น่ากลัวเรื่องนี้น่ากลัวอย่าไปกระทำใครทำร้ายใคร

ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นอย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดหรือเปล่า
นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับพบกับเราได้ใหม่นะครับ
หมูตัวพ่อหมูตัวแม่และหมูขั้นเทพนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ